สยิวชิวกลางสะพานธรรมชาติ
แล้วรอบนี้มาเกิดขึ้นสะพานตรงนั้นน่ะ
มันเป็นสะพานศึกษาเส้นทางธรรมชาติ
ที่เกาะช้างจังหวัดตราด
แล้วดูค่ะเกิดอะไรขึ้น
มีคนไปถ่ายคลิปสยิวอยู่ตรงนั้น
เนี่ยมันเป็นภาพที่ดู

ใช่กลางสะพานป่าชายเลนบ้านสลักพอกที่ตำบลเกาะช้างใต้

สะพานตรงนี้คุณทัศนัยคุณผู้ชมดู
คือมันเป็นเส้นทางที่จะไปศึกษาป่าชายเลน
แต่เหมือนเขาปิดมาสักพักแล้วนี่ใช่ไหม ครับ ใช่คือคนไม่ค่อยเยอะ แล้วไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
เลยไปถ่ายแบบนี้นักข่าวของเราค่ะทีมข่าวเที่ยง
ลงพื้นที่เลย พร้อมกับผู้จัดการชมรมนำเที่ยวพื้นที่บ้านสลักคอก ก็คือนายราชันผู้ธนินเนี่ยนะคะ ก็ไปพร้อมกับชาวบ้านพาไปดู
เลยชี้จุดให้ดูเนี่ย
เส้นทางสะพานตรงนี้มันเป็นทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน
จุดตรงนี้แหละที่มีการถ่ายคลิปลึกเข้ามาจากทางเข้าสักประมาณสองร้อยเมตรได้
สภาพแวดล้อมข้างในเนี่ยคือมันก็อาจจะโทรมไปแล้วนะ
บางจุดก็ผูกพังเพราะว่าสร้างมาต้องยี่สิบกว่าปีแล้วอะ
มันอาจจะเป็นพื้นที่ปลอดคนแล้วก็เลยกลายมาเป็นนี่ภาพฝั่งซ้ายมือ

เพราะว่าภาพจริงคือดูไม่ได้เลยค่ะ
นางจัญญากิติวิริยวงศ์รองนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างใต้
บอกว่าสะพานตรงนี้หลายจุดมันอันตราย
เพราะว่าสะพานก่อสร้างมานานแล้วนะคะมันก็ซุดตัว
แล้วตอนนี้ปิดปรับปรุงอยู่มันก็เลยกลายเป็นจุดปลอดคน
อาจจะมีคู่ไหนคนไหนที่ฉวยโอกาสฉวยจังหวะนี้

เพราะว่าจริงเขาปิดคือเขาบอกว่า
พอมันมีเหตุการณ์แบบนี้จะต้องปิดป้ายเลยนะ
ติดป้ายห้ามเข้าแล้วก็ให้ผู้นำชุมชนนำชาวบ้านเนี่ย

ท้องถิ่นเองเนี่ยเขาก็จัดทำแผนของงบจะมาปรับปรุงแล้วจะ
พื้นที่ตรงนี้จะได้ไม่กลายเป็นแหล่งมั่วสุม

แล้วที่ผ่านมาชุมชนไม่เคยเกิดปัญหาแบบนี้เลยนะ
ฟังรองนายกเทศมนตรีหน่อยค่ะ
ตรงนี้เป็นสะพานสาธารณะนะคะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังปิดปรับปรุงนะคะ
อยู่ในช่วงที่เราเขียนแบบเพื่อจะเสนอไปยัง หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ซึ่งมันเลยกลายเป็นว่าตอนนี้ บางคนที่เข้าไปแล้ว
เราก็จะทำป้ายเตือนอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของเอ่อการห้ามเข้า
เราก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแล
แล้วก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ก็มาช่วยกันประชาสัมพันธ์ค่ะ
คุณผู้ชมก็เข้าใจ คือ บางทีมีเพศสัมพันธ์ก็ไม่ได้ผิดหรอก ตรงนี้อยากเป็น สะพาน
แต่พอมันไปทำที่แบบนี้แล้วภาพมันหลุดออกไปในทวิตเตอร์แบบนี้